สถานการณ์น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ชายแดน

แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือ

มันเป็นพื้นที่การแพร่ระบาดโควิดไง

เนี่ยฮะไหลกันมาให้เห็นแบบนี้เลย
นะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลาก
ในพื้นที่ชายแดนบ้านจอซีเดอร์นะครับ
และบ้านป่าเหวตำบลแม่คง

เมื่อช่วงเย็นของยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมา
ล่าสุดน้ำป่าที่หลากนะครับกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ครูนักเรียนก็ช่วยกันเก็บกวาดพื้นที่

เจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ยังไม่สามารถเข้าพื้นที่อุทธกภัยบ้านจอซีเดอร์เหนือได้นะครับ
เพราะว่าเนื่องจากติดปัญหาเรื่องการเดินทาง
หลายหมู่บ้านชายแดนนะครับซึ่งเป็นเส้นทางรถผ่านในพื้นที่เนี่ย
มีการปิดหมู่บ้านห้ามเข้าออกเพราะอะไร
โควิด สิบเก้า ไงครับมันมีปัญหานี้ด้วย
นายอาคมหน่ายกรนะฮะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการ

ในส่วนของความเสียหายจากน้ำป่า
โรงเรียนจอซีเดอร์ไม่ได้รับความเสียหายมากนัก
ส่วนใหญ่ได้รับความเสียหายเป็นสวนเกษตรโรงเห็ด
บ่อกบบ่อปลานะครับส่วนตัวอาคารเรียนสองหลังเนี่ย
น้ำเอ่อเข้าท่วมอยู่ระหว่างการสำรวจ

นอกจากนี้มีรถพลิกอัพสองคันนี่แหละฮะ
ถูกน้ำป่าพัดจมหายนะครับในบริเวณลำห้วยแม่กองคา
ที่บ้านป่าเหวตะบนแม่คง
ล่าสุดครับอบตแม่คงทหารชาวบ้าน
หุ้ยเล่หุ้ยหุ้ยเล่หุ้ย

กู้รถได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เจอน้ำป่านะคะตรงจุดนี้ค่ะ